เพิ่งพ้นโทษจากคุกในคดีพยายามฆ่า
อันนี้โดนอีกแล้วนะถูกจับอีกแล้วนะครับ

หนีไปข้ามจังหวัดเลยนะฮะนี่จับได้ที่สุรินทร์นะฮะ

เมื่อวานนี้ตอนค่ำเนี่ยนายสุริวุฒิ ใช้มีดแทงแล้วก็ปาดคอนายศักดาแปลงดี
อายุสามสิบหกปีที่เป็นน้าชายแท้จนบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านที่ตะบนป่าซันอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่ตำรวจคุมตัวไปชี้จุดไปทำแผนนะฮะ

จุดที่ทิ้งมีดเนี่ยนะฮะนายศิริวุฒิอ้างว่า
ก่อนเกิดเหตุ ตัวเองกับเพื่อนแล้วก็น้าชายรวมห้าคน
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่กระท่อมข้างบ้านน้า
ทีนี้เถียงกันเถียงกันจนต่อยกันนะสู้ไม่ได้นะ
ก็เลยใช้แต่ว่าตัวนายศิริวุฒิเนี่ยสู้น้าไม่ได้
ก็เลยใช้มีดที่พกติดตัวเนี่ยแทงใส่น้าไปเลย

คือเมาแล้วแล้วแล้วคือคือ แค้นใจกับเรื่อง อะไรพอพอพูดได้ไหมครับ

คือทำอะไรคือต่อยก่อนหรือว่าไง

ศักดานี่ยังอาการสาหัสนะครับถูกแทงเข้าที่หลัง
ฟันเขาที่หัวไหล่ขวานะครับถูกปาดคอด้วย
แผลลึกที่คอเนี่ยสามเซนติเมตรนะฮะ
ตอนนี้ยังสาหัสนะครับคือแบบปาดจนเห็นหลอดลมอะ

ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งคู่น้าหลานเนี่ยเขาทะเลาะกันนะ
น้าเนี่ยพยายามอบรมสั่งสอนหลานให้เป็นคนดีเพิ่งพ้นโทษจากคุก

นายสิริวุฒิสู้ไม่ไหวคว้ามีดมาแทงคล่อมร่างน้าแล้วก็ปาดคออีกสองสามครั้งนะครับ

ไปสั่งสอนตอนวงเล่าซะด้วย
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีอีกนะฮะ
พยายามฆ่าผู้อื่นก็เคยติดคุกมาแล้วนะครับ
นี่ก็โดนอีกนะฮะพยายามฆ่านะฮะ ค่ะโอ้โห